ดูการแข่งขันอาเซียนสคูลเกมกันบ้างนะครับ

ครับครั้งที่สิบเอ็ดนะครับการแข่งขันที่เซมาลังครับ
แข่งขันแบบพบกันหมดทีมที่ผลงานดีสุดจะคว้าเหรียญทอง
ไทยชนะมาสามนัดเจอกับฟิลิปปินส์ที่ชนะมาสองนัดครับ
ชนี้หากไทยชนะก็คว้าเหรียญทองทันที
เซตแรกนะครับสาวไทยชนะไปได้ก่อน
แต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยก็ไม่ยอมนะครับตามตีเสมอได้ในสองเซตหลังนะครับ
และเป็นสาวไทยที่ออกตัวได้ดีครับ

คะแนนทั้งหมดนะครับสามต่อสองเซตยี่สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ

สมัยที่สี่ติดต่อกันและถือเป็นแชมป์สมัยที่เจ็ดด้วยครับ
ผู้ฝึกสอนยอมรับว่าฟิลิปปินส์นั้นเล่นได้ดีครับ
แล้วก็มีรูปร่างสูงเกมรับเหนียวแน่น
ก็เพราะว่านักกีฬากดดันไม่กล้าเล่นรวมถึงประสบการณ์อย่างน้อยครับ
เป็นการผสมผสานระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับก็
ปีหน้าปีต่อไปก็ยังมีนักกีฬาในชุดนี้
หลายคนที่จะขึ้นมา เล่นใน รายการนี้อีกนะครับอีกสมัยหนึ่ง
เพราะนั่นก็เป็นโอกาสดีที่เขาได้มีประสบการณ์ในการแข่งขันในครั้งนี้
เพื่อที่จะไป ต่อยอดในอนาคตข้างหน้า
ส่วนวอเล็กบอลชายครับรอบรองชนะเลิศหนุ่มไทยเอาชนะฟิลิปปินส์
ขาดลอยสามเซตรวดครับ

ซึ่งจะแข่งขันวันพรุ่งนี้ในเวลาบ่ายสามโมงเย็นครับ
ส่วนรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีทีมหญิงนะครับ
ที่ไปจบอันดับสี่ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียล่าสุด
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ก็บอกว่าขอโทษแฟนนะครับที่ผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
แต่ว่าในฐานะประธานสาพันธ์วอเล็กบอลแห่งอาเซียน
ก็ยินดีที่ทีมคู่แข่งร่วมโซนอย่างเวียดนาม
สามารถเอาชนะไทยได้นับเป็นพัฒนาการที่ดีของทีมในอาเซียน
ส่วนอาจารย์ชำนาญดอกไม้ครับหัวหน้าผู้สอนยอมรับว่า
ผิดหวังกับผลงานในรายการนี้เนื่องจากว่า
ศักยภาพของไทยถือว่าเหนือกว่าเวียดนาม
แต่กลับเล่นเสียเองเยอะมากแล้วก็ขาดความสม่ำเสมอครับ